น่าสนใจอย่างไรมาคุยกันสดวันนี้กับรายการของเราสวัสดีครับ

นอกจากฝั่งตะวันออกจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วตอนนี้เป็นแหล่งลงทุนที่สำคัญด้วยใช่ไหมครับ
ต้องครับแต่ก่อนอื่นนะครับตอนนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกค่อนข้างผันผวน
แล้วก็ทางญี่ปุ่นเปิดมาก็ลบหนักเหมือนกัน

เปิดตลาดมานี่จะยืนอยู่ได้หรือเปล่า

แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยอยากให้กลับมาดูบ้านเรานะครับอืม
กิจอีกทีหนึ่งอ๋อเพราะเมื่อกี้สำรวจมาก็โอ้โหใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นกัน
เยอะแยะมากมายทีเดียว ใช่นะครับเพราะฉะนั้นกลับมาดูบ้านเรานะครับ
ติดตามนิดนึงนะครับก็คือหลักๆเนี่ยประเทศไทยกำลังจะทำอะไรบ้าง
นั่นคือค่อนข้างสำคัญนะครับที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ
ซึ่งจะมีการผ่านร่างกฎหมายเร็วๆนี้ นะครับ ก็คือทำอะไรบ้างนะครับ อืม
ก็คือมี สาม จังหวัดนะครับ ก็คือจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรี
แล้วก็จังหวัดระยองสามจังหวัดนี้นะครับ
ใครที่เป็นแฟนไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็อยู่โซนนั้น
ผมเชื่อว่าจะได้อานิสงส์นะ ยังไงฮะ อันดับแรกเลย
ถ้าเกิดนิคมอุตสาหกรรมไปตั้งที่นั่น ที่ดินแถวนั้นจะเป็นยังไง?อ๋อ
อะก็ต้องขึ้นสิ ต้องขึ้นแน่นอนนะครับ
แล้วถ้าเกิดมีการตั้งโรงงานจริง มีการจ้างงานขึ้นไหม
มีครับ มีแน่นอนเพราะฉะนั้นคนในโซนนั้นนี่
ผมเรียกได้เลยว่าเตรียมยิ้มรับเลยนะ
ราคาที่ก็เพิ่มขึ้นจะมีงานทำเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้องจ้างงานมากขึ้น จ้างงานมากขึ้น
เพราะว่าหลักๆอย่างโครงอ่าโครงการที่จะไปทำทางฝั่งนั้นนะครับ
ก็จะมีเรื่องท่าเรือแหลมฉบัง นะครับ
มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ
มีท่าเรืออุตสาหกรรมมาตาพุธ นะครับ ครับ
แล้วก็จะมีส่วนของรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อม ต่อนะครับ อืม
แล้วก็สุดท้ายนี่ก็มีสนามบินอุตภเปา โอ้

เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ขายที่อยู่โซนนั้นเนี่ย
เตรียมยิ้มรับเลยนะ เพราะว่าคนจะไปที่นั่นค่อนข้างเยอะมาก นะ
ทั้งคนไทยเองแล้วก็ต่างชาติเองที่จะเข้ามา
ถูกต้องนะครับเพราะว่าโรงงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น
เขาเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างสมัยใหม่หน่อย

ต้องเข้ามาลงทุนค่อนข้างเยอะแน่นอนนะครับ
เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ที่นั่นแล้วมีที่ดินอยู่
หรือจะทำธุรกิจอยู่แถวแถวนั้นนะครับ

อย่าเพิ่งขายใช่ไหม

เพราะว่าการที่เราไปพัฒนาอยู่ที่นั่นนะครับ
เพราะฉะนั้นเงินจะไหลไปอยู่โซนภูมิภาคนั้นค่อนข้างเยอะ

ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนั่นเอง

จริงๆทั่วโลกเนี่ยรู้สึกว่าตลาดหุ้นอาจจะดูผันผวนใช่ไหมครับ อืม
แต่ถ้าเกิดกลับมาดูพื้นฐานของประเทศไทย
โครงการเหล่านี้แหละที่จะทำให้เศรษฐกิจของไทยขับเคลื่อนออกไปได้
มันจะส่งผลกับตลาดหุ้นไทยได้ยังไงบ้าง
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยู่เอ๊ะที่ดินมันเพิ่มขึ้นจ้างงานเพิ่มขึ้น
คนมาลงทุนมากขึ้นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับตลาดหุ้นนะ
อันดับแรกเลยบริษัทที่จะไปทำโครงสร้างพื้นฐานของที่นั่น
ส่วนใหญ่บริษัทใหญ่ทั้งนั้นที่อยู่ในตลาดหุ้นไทย
แต่อันดับแรกเลยนะบริษัททางด้านก่อสร้างนี่ได้ประโยชน์แน่
เพราะว่าจะตั้งโรงงานก็ต้องมีการไปก่อสร้างไปทำถูกไหม

การตอกเสาเข็มมีการสร้างโรงงานเต็มไปหมด
นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มแรกที่น่าจะมาก็คือคนที่รับเหมาภาครัฐเป็นหลัก

ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างต่างบริษัทใหญ่ก็ต้องไปสร้างโรงงาน

ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการต้องสร้างแล้ว
อันดับถัดมาก็คือต้องกู้แล้ว

ก็ต้องมาสู่ที่กลุ่มธนาคารแล้ว

ถัดไปก็จะเป็นโอ้โหพ่อค้าแม่ขายเต็ม เลยอืม
แน่นอนมีคนอยู่ขยายเมืองไป

ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทเหล่านี้จริงอยู่ในตลาดหุ้นทั้งนั้นเลยนะ
เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลมาทางอ้อมทางธุรกิจแบบนี้แหละ

น่าจะทำให้ประเทศไทยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้อีกรอบหนึ่ง
เศรษฐกิจเขาคาดการณ์ว่าจะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
เทียบกับปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสาม อืม
อย่างปีที่แล้วเนี่ยก็โตมาใกล้ๆสี่ สาม จุดเก้า แล้วแถวนี้ อืมครับ
แต่อย่างปีนี้เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าอาจจะโตได้ถึง สี่จุดสอง หรือ
ห้า นะ เพราะว่าเกิดการลงทุนไง โอ้
ลงทุนเสร็จเกิดการจ้างงานไล่กันตามมาเป็นไปหมดเลย
นะครับเพราะฉะนั้นก็ตัวเลขน่าจะดีขึ้น
ฟังแล้วก็น่าชื่นใจขึ้นคือมันไม่ได้แย่อย่างที่แบบหลายฝ่ายวิตกกังวลใช่ไหม

วันนั้นถัดไปก็คือเกิดการจ้างงานอุตสาหกรรมและการบริการ
นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงการจ้างงานเรื่องอุตสาหกรรมทั้งหมดแล้ว
ตามมานี่คือจะมีบริการเต็มไปหมดเลย นะครับครับ
ไม่ว่าจะรถขนส่งทั้งหมด
คนที่อยู่พื้นที่นั้นต้องบริการคนที่มาทำงานอยู่โซนนั้น

มันก็จะมีที่พักมีโรงแรมมีห้างมีอะไรตาม
เลยนะฮะไปกันไปกันเต็มเลยทีนี้นะครับ
จำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น สิบ ล้านคนต่อปี
ปัจจุบันเนี่ยคนเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยก็เยอะอยู่แล้วนะ นะครับ ครับ

นักท่องเที่ยวเขาจะมาทางไหนส่วนใหญ่คุณก๊อฟ
ก็มาทั้งเครื่องบินทั้งรถไฟเยอะแยะไปหมดเลย
ถ้าเกิดไล่มานะครับตั้งแต่ลงเครื่องบินเลย
ลงเครื่องบินนี่ก็จะเจอเรียกว่าการท่า
ใช่ไหมการท่าก็คือสนามบินถูกไหมครับ

คือแค่เหยียบสนามบินไทยปุ๊บโดนค่าธรรมเนียม นะครับ โดนค่าธรรมเนียม
เพราะฉะนั้นการที่ตัวเลขของนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น สิบ ล้านคนเนี่ย
ก็จะทำให้รายได้ของกลุ่มการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นไปอีก
พอลงมาเสร็จปุ๊บอาหารการกิน
ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวมาไทยต้องชอบกินอาหารไทย

ถ้าเกิดใครติดตามนะแต่อย่างแถวสีลมเนี่ย
นะครับ ติดป้ายทั้งภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ

มีหมดนะครับเพราะว่าขายได้หมดเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่มา

คุณผู้ชมขายพวกอาหารตามสั่งหรือว่าผลไม้เนี่ย
ก็ต้องสื่อสารกับต่างชาติเหมือนกัน นะฮะ ถูกต้อง นะครับ

ที่จะทำให้ลดค่าใช้จ่ายทางด้านโลจิสติกนะครับ
ก็คือการเชื่อมอย่างโครงสร้างพื้นฐาน
แต่ก่อนต้นทุนอาจจะต้องขับรถไปใช้น้ำมันเส้นทางไปแต่ละทางอีก
อันนี้คือปรับแล้วเป็นรถไฟความเร็วสูง มีสนามบินมากขึ้น อืม
นะครับการขนส่งหรือการทางด้านโลจิสติกก็จะลดลง
ครับ นะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนของธุรกิจก็จะต้องลดลงไปอีก
ขณะที่รายได้อาจจะเพิ่มขึ้นมันก็น่าจะไปด้วยกันได้
เดือนหน้าน่าจะได้เห็นนะครับว่าผ่านพรบตัวนี้เสร็จหรือยังนะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้นมาอีก
สรุปสั้นนักลงทุนต้องดำเนินการลงทุนอย่างไรหลังจากนี้ครับ นะครับ
ติดตามไว้นะครับ เพราะว่าทั่วโลกผันผวนใช่ไหมครับ อืม
เลือกหุ้นเนี่ยผมแนะนำนะเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานหน่อย
อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือลิงก์ไปกับงานที่จะเกิดแน่นอนปีนี้นะครับ
อันดับที่สองบริษัทต้องมีกำไรกำไรนะ ครับ
นะครับอย่างน้อยมีกำไรกำไรก็จะได้ปันผลคืนกลับมาใน ปีนี้อืม
ครับ นะครับ คำแนะนำง่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมลองเอาไปใช้ดูลองปรับดูลองฟังดู
คุณผู้ชมจะรู้ว่าทิศทางของตัวเองจะลงทุนอย่างไรให้ได้ผลสำเร็จนะฮะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณสินทนันบุญยอดครับ